พอเก็บไว้เข้าห้องน้ำห้องซ่วมแค่นั้นนะครับ

ไม่มีเงินเดือนไม่มีอนาคตนี่ผมผมผมก็ผมผมก็ไม่อยากเป็นคนอย่างนั้นครับ

ก่อนหน้านี้ เลี้ยงเป็ด กวาดตลาดทำก่อสร้างมาครับ
เรามาก็ไม่มีงานทำก็เป็นคนเล่ร่อนอยู่อย่างนี้ครับ

โอเค ทีนี้พอถูกเลิกจ้างปุ๊บ เรากลายเป็นคนเร่ร่อนคนไร้บ้านไร้ บ้านใช่ไหมเล่าให้ฟังหน่อยว่าเราไปอยู่ที่ไหนยังไง พอออกจากไซต์งานมาปุ๊บอะฮะ เราไปอยู่ที่ไหน ครับ ครับ นั่นนะครับก็นอน
ตามนั่นแหละหลบซ่อนอยู่ตามข้างทางนั่นแหละครับ

นายท่านเขาจับก็ลงไปอาบน้ำครับวันนั้นน่ะ

ศิริราชเนี่ยนะครับ มันห้าทุ่มห้าทุ่มสามสิบครับตอนนั้นเจ้านายมีคนแจ้งแหละครับคน
ตรวจค้นไม่มีอะไรผิดกฎหมายท่านก็จับส่ง ไปรับเรื่องข้อเก่าหา
เซ็นรับรองแล้วก็ส่งสารส่งราชการ
สิบวันครับ
เขาให้ข้อมูลว่าทำไมเขาถึงจับเขา ทำไมเขาถึงจับเขาเขาบอกไหมว่าเพราะอะไรเขาถึงจับ
บอกว่าออกจากบ้านเกินเวลาสี่ทุ่ม
ของวันของของของวันของวันรุ่งขึ้น
ได้กระเป๋าได้หกบาทนะครับแต่กินน้ำก็กินไม่

ใจดีเขาให้ แสดงว่าระหว่างนี้เราก็ต้อง มาขอกับข้าวที่เขาแจกแบบนี้ก่อน ครับครับผม พี่ถ้ามีสถานสถาน ถ้ามีหน่วยงานราชการมารับเขาไปอยู่ในบ้านพักแบบนี้เราจะไปไหมหรือว่าเราสบายใจที่จะอยู่แบบนี้มากกว่า ถ้ามีงาน
ด้วยก็ดีครับถ้ามีคนช่วยเหลือครับแต่ถ้าไม่มีงาน

อยู่แบบไม่มีเงินเดือนไม่มีอนาคตให้ผมผม

มีงานทำอยากมีเจ้านายดีอยากมีอะไรที่เข้าใจกัน มันก็หาไม่ได้เลยเนาะ ครับงานก็ลำบากเจ้านายสั่งงานเรื่องโควิดนี่แหละครับเขาไม่อยากรับคนงานเท่าไหร่
ก็เครียดตกตกใจหลายอย่างนะครับ คนนายจ้างก็ คนงานก็ บ่นระงมระงำกันเยอะแยะนะครับ

มาเทาทุกข์เฉยครับมาขอข้าวคุณหญิงคุณนายท่านกิน อย่างนี้แหละครับมาอย่างนี้แหละ
วัดให้สีครับ ขอหาขอข้าวคนผู้หญิงผู้ชายเข้ากิน

นี่ว่าผมจะไปนวดอยู่วัดสวนเกี้ยวนะเขาก็ยังว่าไป

มันก็เอาแน่นอนไม่ได้หรอก
ที่นาที่ไรก็ให้น้าเขาทำกินทำใช้กัน
ก่อนครับช่วงนี้มันไม่มีอะไรที่

มาขายที่เยาวราช เงินเดือนเขาให้
ผมมาเนี่ยยังก็ได้ทุกวันนะครับ
มาวันแรกได้ได้ได้เจ็ดแปดกล่องนะครับ

ยังก็เก็บไว้กินสามกล่องสี่กล่อง
ได้วันได้ตังค์ ร้อยยี่สิบได้วันแรกครับ ตอนนี้เหลือทั้งตัวเท่าไหร่

ครับผม เข้าห้องน้ำ เอาไว้